เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้มีการสั่งการ
ให้มีการสนที่กำลังกว่า สองร้อย นาย
เพื่อที่จะไปที่สมุทรปราการเข้าค้นเป้าหมายสามจุด
คือจุดที่หนึ่งเป็นบ้านพักของนายชัยนัทกรชายานันหรือในตู้ห่าว
อยู่ที่ตำบลบางแก้วอำเภอบางพลี
อยู่ที่ตำบลศรีษะจราเข้น้อยอำเภอบางเสาทง
อยู่ที่อำเภอบางสาวทงสมุทรปราการเหมือนกัน
แล้วคุณผู้ชมดูค่ะนี่คือจุดที่สามนะคะเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจ
เพราะว่าเขาบอกว่าลักษณะอาคารตอนเข้าไปเนี่ยคือจะเป็นแบบนี้ค่ะ
มองแบบนี้เหมือนห้างหรูเลยนะคะ
เป็นห้างสรรพสินค้าตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ราคาแพง
ข้างในมีบูธขายจิลเวอรี่เครื่องสำอางสินค้าโอท็อป
แต่ตอนเข้าไปเนี่ยไม่มีสินค้าอะไรหลงเหลือ
คาดว่ามีการเคลื่อนย้ายไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะเป็นอาคารหรูเลยค่ะ
เปิดเป็นศูนย์แสดงสินค้าไปคุยกับผู้ดูแลอาคาร
เขาบอกที่นี่เปิดเป็นศูนย์แสดงสินค้า
แล้วพอหลังโควิดระบาดก็ปิดตัวลง
เลิกจ้างพนักงานกว่าสามร้อยชีวิต
ตอนที่มีการเปิดทำการเนี่ยค่ะลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวจีน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ที่เหลือก็เป็นชาวไทยกับชาวต่างชาติเป็นห้างใหญ่เลยนะคะ
ทางด้านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้พูดถึงความคืบหน้าการเข้าค้นเครือข่ายของในตู้ห่าว
บอกว่าทุกกรณีพบความผิดปกติของทรัพย์สิน
อย่างเช่นบ้านพักหรูที่ลาซาน
พอตรวจสอบเส้นทางการเงินก็พบว่าธุรกรรมหมุนเวียนหลายร้อยล้านบาท
อันนี้ก็เข้าข่ายผิดปกติที่ไปตรวจเมื่อวันก่อน
อย่างไรก็แล้วแต่ได้สรุปข้อมูลหลักฐานและส่งต่อให้ชุดทำงานของพลตำรวจเอก
สุรเชษฐ์หักพานรองผบตรหัวหน้าทีมสืบสวนขยายผลดำเนินคดีต่อไปค่ะ
แต่ละจุดเนี่ยโอ้โหมูลค่าคุณผู้ชมก็ลองประเมินดูแล้วกันนะคะ
อาคารเหมือนห้างแล้วก็ข้างในมีเคาน์เตอร์นะคะ
ขายสินค้าเป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะ